ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะมีคนไปเจอรถบรรทุกพ่วงเนี่ยตกอยู่ร่องกลางถนน
สภาพกระจกฝั่งคนขับเนี่ยแตกเป็นรอยกระสุน
แล้วก็มีคนขับเนี่ยถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส
คนข้างก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วย
สุดท้ายแล้วคนขับไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นประเด็นการความแค้นส่วนตัวหรือยังไงหรือเปล่า

เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าปั๊มน้ำมันที่ตำบลท่าพุษาในจังหวัดกำแพงเพชรกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่สพคลองขลุงแล้วก็อาสากู้ภัยสว่างกำแพงเพชรจุดท่ามะเขือก็ลงพื้นที่นะคะ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยคือนายนิพนธ์เพียรกสิกรรมหรือว่านายแม็กซ์อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนขับรถ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเขาถูกยิงเข้าหน้าเหนือคิ้วซ้าย
แต่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ ส่วนคนที่มาด้วยกันเป็นแฟนสาวชื่อว่าอายค่ะ ยังอยู่ในอาการตกใจแล้วก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ก็ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกัน
ไม่ต้องหาคนก่อเหตุไกลนะคะเพราะว่าชาวบ้านนะเขาเล่าให้ฟังคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าคนก่อเหตุชื่อรุ่งโรจน์รอดพลหรือว่ามิ้นอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละ เขาบอกว่ามิ้นท์ขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับปืนไม่ทราบชนิดแล้วก็เข้ามาก่อเหตุก่อนหลบหนีไป ก็ถามว่าแล้วเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง สาเหตุมาจากการขับขี่ปาดหน้ากันค่ะ คือแม็กเนี่ยขับรถ อืม
แล้วก็มีปากเสียงกัน แต่สุดท้ายก็แยกย้ายกันออกจากปั๊มก็นึกว่าจะจบตรงนั้นปรา ครับ
มิ้นขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบแล้วยิงปืนเข้าไปเนี่ยค่ะ วันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปที่วัดมุจลินค่ะก็ไปคุยกับครอบครัวของนายแม็กซ์ผู้เสียชีวิต แม่เนี่ยทำใจไม่ได้เลย
แม่บอกว่าลูกชายขับรถออกไปจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแต่มิ้นท์มาขี่ปาดหน้า แล้วก็ไปมีเรื่องกันต่อในปั๊มแม่ยืนยัน

ปัญหากับใครมาก่อน มีแต่คนรักแม่ก็เป็นคนนิสัยดีค่ะมีแต่เพื่อนพี่ป้าน้าอาเพื่อนฝูงเขา มีแต่คนรักเขาอะค่ะ เห็นว่าน้องน้องผู้หญิงที่ที่ไปด้วยนี่เป็นแค่แฟนไม่ใช่ภรรยา อย่าบอกอะไรกับกับคนทำร้าย ไม่ใช่ค่ะ
อยากบอกกับคนทำร้ายว่ามีจิตเป็นมนุษย์อยู่ไหมที่คิดอยากจะฆ่าใครก็ฆ่าอยากจะยิงใครก็ยิง
ยอมรับว่าก่อเหตุจริงเพราะบันดาลโทษะ
แต่มิ้นบอกว่ามิ้นไม่ได้ขี่ปาดหน้า
นั่นแหละที่ขับรถบรรทุกพ่วงปาดหน้าเขาก่อน

ก็เลยบันดาลโทษะแล้วก็ทะเลาะกัน

แล้วก็ไปหาปืนสั้นเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุ
ที่มิ้นบอกว่าไปโยนทิ้งไว้ในทุ่งนานะคะ
แล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตอนนี้ตรวจสอบเรื่องของปืนอยู่ว่าขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไหม
ถ้าไม่ถูกก็จะโดนข้อหาปืนเถื่อนด้วย
เบื้องต้นมิ้นบอกว่าไม่ขอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เพราะมิ้นบอกว่ากลัวโดนรุมประชาธรรมนะคะ
แต่ญาติญาติก็บอกว่าดีใจแหละที่จับคนร้ายได้
แต่ก็อยากให้มาขอขมาศพด้วย